ว่าพานโรงโหดใช้มีดคัตเตอร์
กรีดผู้ปกครองที่พาลูกไปเล่นที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนนะครับ
เหตุนี้นะฮะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ผู้ปกครองท่านนี้ก็คือนายเกรียงศักดิ์แก้วตายาศ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีอยู่หมู่ห้าตำบลเสม็ด
มีบาดแผลถูกของมีคมกรีดบริเวณลำคอด้านขวา
แขนซ้ายแล้วก็หน้าอกขวานะครับ
ญาติพยายามปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ก่อนที่จะนำตัวไปส่งโรงพยาบาลชนบุรีครับ
ก็สอบถามนายเกรียงศักดิ์ผู้เป็นพ่อเนี่ยนะ
ผู้เป็นพ่อบอกว่าก็พาลูกสาวคือน้องออกัสอายุประมาณสองขวบ
เข้าไปเล่นที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียน
เพราะอะไรก็บ้านอยู่ตรงข้ามโรงเรียนวัดเตาปูน
เด็กเห็นสนามเด็กเล่นเด็กเห็นของเล่น
น้องออกัสเห็นแบบนั้นน้องออกัสก็อยากไปเล่น
อยากเล่นสิคะเป็นเด็ก ค่ะ เออ อยู่ตรงข้ามเองนะครับ
แล้วก็ผู้ปกครองก็คงคิดว่าคงไม่เป็นไรหรอก
ขอเอาลูกน้อยไปเล่นที่สนามเด็กเล่นเขาหน่อย
ปรากฏว่าพานโรงเข้ามาต่อว่า
และพยายามไล่เด็กนะไม่ยอมให้เล่นตรงนี้
พ่อเด็กบอกว่าขอเถอะขอน้องเขาเล่นอีกแป๊บเดียว
ตามภาษาเด็กนิดนึงแต่ปรากฏว่า
พาลงไม่ยอมฮะทำท่าเหมือนจะเข้ามาตีเข้ามาทำร้ายเนี่ย
แล้วช่วงนั้นน้องออกัสร้องไห้ตกใจ
ผู้เป็นพ่อรีบวิ่งไปอุ้มเลยนะครับ
แล้วอยู่พานโรงคนนั้นก็ใช้อะไรสักอย่างเนี่ย
มาแบบมาเหมือนมากรีดแขนมาอะไรกับตัวพ่อเนี่ยนะครับ
ตอนแรกคุณพ่อเขาบอกเขาไม่รู้นึกว่าเป็นปากกา
นึกว่าเอาปากกามาขูดมาขีดหรือเปล่า
แต่ตอนหลังเพิ่งรู้ว่าเป็นคัตเตอร์
พอมาดูแผลตัวเองโอ้โหเจอหลายแผลเลยนะฮะ
โชคดีที่น้องออกัสไม่เป็นอะไรคุณพ่อบอก
ตำรวจก็สอบปากคำนายเกรียงยะสวุฒิอายุ ห้าสิบสาม ปี
ซึ่งเป็นนักการพานโรงของโรงเรียนวัดเตาปูน

ในฐานะพานโรงผมจะต้องดูแลโรงเรียน
ประกอบกับเป็นช่วงใกล้ค่ำแล้ว
ตอนแรกก็พูดจาดีว่าพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่

แต่ปรากฏว่านายเกรียงศักดิ์ผู้เป็นพ่อของน้องออกัส
เอะอะโวยวายขึ้นมาและกระโจนเข้าใส่ตนก่อน

ตำรวจก็ต้องนำทั้งตัวนายเกรียงซึ่งเป็นพานโรง
แล้วก็ผู้เป็นพ่อคือนายเกรียงศักดิ์เนี่ยนะฮะ

ไปสอบสวนหาข้อเท็จจริงเพิ่มเติม
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ที่สำคัญเป็นห่วงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเด็ก